ไปดูความคืบหน้าคดีที่โชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่งที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
ขณะที่ขับรถไปทำงานนั้นเกิดอาการโรคหัวใจกำเริบนะครับ
รีบขับรถไปที่โรงพยาบาลที่ต้องการจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลหนองแคร์นะครับ
แต่ว่าล้มฟุบอยู่ที่ลานจอดรถรอปภของโรงพยาบาลที่เห็นนอกจากจะไม่ช่วยเหลือแล้ว
ยังได้ลักขโมยเอากระเป๋าสตางค์ไปนะครับก่อนที่โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้จะเสียชีวิตอยู่ที่ลานจอดรถของโรงพยาบาล
วันนี้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้วนะครับส่วนความคืบหน้าด้านคดีในการติดตามตัวรปภคนนี้จะเป็นอย่างไร

ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณลานจอดรถภายในโรงพยาบาลหนองแคจังหวัดสระบุรี สามารถบันทึกเหตุการณ์
ขณะที่นายชายากรช้างศรีอายุ สี่สิบเก้า ปี คนขับรถแท็กซี่ล้มลงข้างรถก่อนที่จะเห็นว่านายพันสวุฒิขอเหยือกกลาง
พนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลได้เดินเข้ามาดูแต่กลับไม่ได้ให้ความช่วยเหลือ
จากนั้นรอปภคนดังกล่าวได้เดินวนรอบรถของนายชายากรสองรอบ
ก่อนทำท่าเหมือนก้มลงเหยียบสิ่งของคล้ายกับกระเป๋าสตางค์ในตัวของนายชายากรไป
แล้วเดินกลับไปที่ป้อมยามเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้ทำให้นางสาวอุรชาช้างศรีอายุ ยี่สิบห้า ปี พนักงานธนาคารแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตเดินทางเข้าร้องขอความเป็นธรรม
เนื่องจากคิดว่าพ่อไม่ควรมาจบชีวิตไปอย่างรวดเร็ว
หากรปภคนดังกล่าวให้การช่วยเหลือพ่อของเธอคงไม่จากไป
และยิ่งไปกว่านั้นรอปภคนดังกล่าวยังได้ก้มลงหยิบกระเป๋าสตางค์ไป
สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับผู้เป็นลูกสาว
ที่ยังไม่ทันได้ทดแทนบุญคุณพ่ออย่างเต็มที่
พอเรามาได้ดูคลิปเราถึงได้เห็นว่าเขาเดินไปนะ

ไม่ได้ให้การช่วยเหลือกับพ่อของเรานะตอนนั้น
หนูก็คิดว่าถ้าเขาช่วยนะตอนนั้นจริงพ่อหนูน่าจะไม่เสียชีวิตแบบนี้ไงค่ะ
ก็ยังไม่ทันได้ดูแลอะไรอย่างนี้ก็เลยค่ะ
มันก็เสียใจตรงนี้มันเร็วไป

ใช่ถูกต้องยังไม่ได้ตอบแทน
ยังไม่ได้ทำหน้าที่ที่มันดีกว่านี้เลยอย่างนี้ค่ะ

ไปกว่าห้าวันตั้งแต่วันเกิดเหตุเมื่อวันที่สามสิบมกราคม

ทางโรงพยาบาลน้องแคร์จังหวัดสระบุรี
ได้มีการชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก
โดยในแพทย์บัณฑิตยืนยงสุวรรณรักษาการผู้อำนวยการ

เมื่อทางโรงพยาบาลทราบเรื่องก็ได้มอบหลักฐานทั้งหมดให้กับตำรวจ
พร้อมเรียกรอปภคนดังกล่าวมาสอบถาม
โดยรปภอ้างว่าคิดว่าเป็นคนเมาแล้วหลับ
จึงไม่ได้ให้การช่วยเหลือพร้อมปฏิเสธว่าไม่ได้ลักทรัพย์สินไป
แต่ทางโรงพยาบาลได้พิจารณาแล้วเห็นสมควรว่ารอปภคนนี้ละเลย
ไม่ได้ให้การช่วยเหลือทั้งที่สามารถช่วยได้
ประกอบกับมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้ป่วย
หรือผู้เสียชีวิตจึงลงโทษวินัยร้ายแรงคือไล่ออกทันที
พร้อมกันนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการส่งเรื่องให้คณะกรรมการ
พิจารณาว่าเข้าข่ายที่จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยา
ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หรือไม่
เนื่องจากผู้ตายยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาของโรงพยาบาล
คาดว่าจะใช้เวลา สองถึงสาม เดือนจึงทราบผล
ส่วนการช่วยเหลือเบื้องต้นทางโรงพยาบาล

พัน บาท คืออย่างแรกเนี่ย โรงพยาบาลยืนยันว่าณ
วันนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน
ในตำแหน่งของพนักงานรักษาความปลอดภัย
ของโรงพยาบาลจริงนะครับ
และเจ้าหน้าที่คนนี้ได้ทำหน้าที่บกพร่อง
รวมถึงมีพฤติกรรมที่ ไม่เหมาะสม

ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินคดีอยู่

ก็คือเรื่องของการที่พิจารณาวินัย

อันนี้เป็นความรับผิดชอบที่ที่โรงพยาบาลทำณวันเกิดเหตุเลย
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันธ์ตำรวจเอกชัดธวัฒน์วงวาด
ผู้กำกับการสพนแคระบุว่า
ขณะนี้สารได้อนุมัติหมายจับนายพันธวุฒิแล้ว

สันนิษฐานว่าสาเหตุของการลักทรัพย์นั้น

เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
เสพยาเสพติดและมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน